เกิดขึ้นวายในกองถ่ายละครที่เรียกว่าต้องยกกองถ่ายทำกระทันหันนะครับ
เนื่องจากคุณแม่ของคุณตานกัญญา
คุณตานกัญญานะครับเป็นดาราสาวเนี่ยนะฮะ
ไปถ่ายละครแล้วแม่เนี่ยโทรมาบอกว่า
คุณป้าเนี่ยติดโควิดไนทีน
แล้วบังเอิญเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะไปเจอคุณป้าท่านนี้มาด้วย
กองถ่ายก็ต้องยกเนี่ยนะฮะคนนี้ครับ
ด่วน เลย อืมด้านคุณตาลก็เปิดเผยครับว่า
พอดีมีป้าคนหนึ่งครับอยู่ที่บ้านแม่เนี่ยเขาติดโควิด
ที่สำคัญป้าเนี่ยป่วยต้องอยู่บ้านตลอด
ดังนั้นเนี่ยป้าจะออกไปติดคนอื่นเป็นไปไม่ได้
นั่นหมายความว่าต้องมีคนเนี่ยเอาเชื้อโควิดเนี่ยไปติดป้าถึงบ้าน ฮะ
ก็ต้องเป็นคนที่เข้าไปหาป้าที่บ้านว่าอย่างนั้นนะครับ
ส่วนตัวเองเนี่ยเพิ่งไปเจอคุณป้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ได้คุยกันสักพักหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ย
ก็เดินทางไปตรวจโควิดกันที่บ้านทั้งบ้านเลยนะฮะ
ล่าสุดผลออกมาคือเป็นลบ อ่า ครับผม
ส่วนเรื่องของกองถ่ายก็ยอมรับว่าตอนนี้วุ่นวายมากเลยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทราบข่าวประมาณบ่ายสอง

ขอโทษทางกองถ่ายด้วยที่ทำให้วุ่นวายนะครับ
ขอโทษผู้จัดรวมถึงนักแสดงทุกคนด้วย
ซึ่งนักแสดงหลายคนที่เล่นกับตนก็ต้องเดินทางไปตรวจกันหมดเหมือนกัน อ่านะฮะ